มาจากเหตุสลดแล้วก็เป็นเหตุสะเทือนขวัญเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าลูกชายฆ่าแม่ของตัวเองฆ่าสยองด้วยนะครับ
เฉือนหน้าอกแม่ฟันหน้าแม่เลาะกรามตัดลิ้นแม่แล้วก็ตัดนิ้วแม่
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ไม่ยอมให้ควบคุมตัวแล้วเอามีดจะเข้าฟันตำรวจ
ปรากฏว่าตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจยิงวิสามันผู้ชายคนนี้จนเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นคลิปวินาทีในการที่วิสามันผู้ชายคนนี้นะครับ
หลังจากผู้ชายคนนี้ถูกตำรวจวิสามันแล้ว
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจศพของผู้ชายคนนี้พบว่าเสียชีวิต
และที่สำคัญนะ เขาถือรูปถ่ายที่มีแม่เขาด้วย
แล้วก็ชิ้นส่วนลิ้นของแม่เขาที่เขาตัดตกอยู่ใกล้ศพของเขา

เป็นเหตุอุกอาจเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งตำรวจสนบางเสาทงได้วิสามันนายนนทชัยการเคารพ
หรือว่าโอ๊ตอายุสามสิบห้าปี
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นภายในชุมชนบางพรม ห้าสิบสี่ แขวงบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพ
หลังจากตัวของนายนนทชัยหรือว่านายโอ๊ตเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ใช้มีดดาบยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
เฉือนร่างของนางสุรางรัฐจ้อยเจือหรือว่าอีทอายุ หกสิบสอง ปี
ผู้เป็นแม่แท้แม่แท้เสียชีวิต
แล้วก็ถูกเฉือนหน้าอกถูกฟันหน้าถูกอะไร
สภาพศพสยดสยองจริง
จากนั้นนะครับนายโอ๊ตก็เผาบ้านของตัวเอง
ทางชาวบ้านแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุก็คือเหตุเพลิงไหม้
พอมาถึงเหตุเพลิงไหม้ต้องระงับแล้วปรากฏไปพบศพของผู้หญิง
แล้วก็พบว่านายโอ๊ตถือมีดกวัดแกว่งไปมา

หลังจากนายโอ๊ตถูกวิสามันเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพศพ
ก็พบว่าสภาพศพคือเสียชีวิตนอนตะแคงทับมีดจมกองเลือด
ถูกยิงบริเวณกลางศีรษะหนึ่งนัดหายปลาร้าขวาหนึ่งนัดขาขวาเนี่ยสามนัด
แล้วก็ในมือนะฮะยังกอดรูปถ่ายของสมาชิกในครอบครัวที่ใส่กรอบไว้สองรูป
หนึ่งในนั้นเป็นรูปวันที่พี่สาวของเขารับพระราชทานปริญญาบัติ
โดยมีทั้งแม่แล้วก็ตัวนายโอ๊ตเองเนี่ยนะฮะ
ร่วมถ่ายรูปแสดงความยินดีอยู่ด้วยคุณดูสิ
แล้วก็มีชิ้นส่วน ลิ้นของแม่ของเขาที่เขาเพิ่งตัดมาเนี่ย
ตกอยู่ใกล้ศพของเขาด้วยนะครับตรงบริเวณปลายเท้าเนี่ยนะฮะ
ขณะที่ที่บ้านของนายโอ๊ตเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ
บ้านอยู่ห่างจากจุดที่นายโอ๊ตถูกวิสามันประมาณห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็พบศพของนางอีทซึ่งเป็นแม่ของนายโอ๊ต
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านสภาพศพมีบาดแผลเวอะหวะที่ใบหน้า
ลิ้นถูกตัดขาดกรามถูกเลาะนิ้วขาดสองนิ้ว
ตามร่างกายคือถูกเฉือนโดยเฉพาะบริเวณหน้าอก
แล้วก็ยัดพระเครื่องไว้ภายในด้วยคุณ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำควบคุมเพลิง
ที่นายโอ๊ตผู้ก่อเหตุจุดเพลิงเผาบ้านของตัวเองนะครับ
ก็ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงสามสิบนาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
ทีนี้ต้องสอบถามญาติถึงปมการก่อเหตุของนายโอ๊ต
สอบถามนายธรรมรงจ้อยเจืออายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นน้องชายของนางอีทผู้ตาย
แล้วก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นลุงของนายโอ๊ตนะฮะ
เล่าให้ฟังนะครับว่าเช้าเมื่อวานนี้เนี่ย
นายโอ๊ตซึ่งเป็นหลานคือมีอาการคลุ้มคลั่ง
หลังจากที่นายโอ๊ตชวนเพื่อนมามั่วสุมเสพยาที่บ้าน
จนกระทั่งเพื่อนแยกย้ายกันกลับนะครับ
จู่นายโอ๊ตก็ตรงเข้าทำร้ายร่างกายแม่
แม่พยายามวิ่งหนีตายออกมานอกบ้าน

แล้วก็ใช้มีดฟันแม่ตัวเองจนแม่ล้มลง
แล้วก็ใช้มีดฟันไปที่ใบหน้าแม่แหวะอกแม่ตัดลิ้นแม่
จากนั้นก็ก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านนะครับ
จากนั้นนายโอ๊ตก็วิ่งออกไปบนถนนหน้าปากซอย

ก่อนที่ทางญาติญาติรวมถึงนายธรรมรง
ซึ่งเป็นลุงของนายโอ๊ตรีบแจ้งตำรวจ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปพร้อมกัน
เพราะว่าตอนนี้ไฟมันก็โหมกระหน่ำมาจากบ้านของนางอีท

ทีนี้เมื่อสอบถามนายโอ๊ตว่าฆ่าแม่ตัวเองทำไม

คือไม่ใช่แม่กูนายโอ๊ตตอบแบบนี้

ย้ำอยู่สองครั้งบอกไม่ใช่แม่กูไม่ใช่แม่กูนะฮะ
เมื่อตำรวจมาถึงก็พยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อม
ควบคุมตัวนายโอ๊ตแต่ไม่เป็นผลแล้วครับ
เพราะว่านายโอ๊ตมีมีดยาวที่ถือกวัดแกว่งไปมา
แล้วก็ใช้มีดพยายามจะข่มขู่จะทำร้ายนะครับ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำแรงดันสูงใส่นะครับ
ก็น้ำจะเอามาดับเพลิงนะก็ต้องมาฉีดใส่นายโอ๊ตอีก
จากนั้นนายโอ๊ตก็ปีนกำแพงข้างบ้านหนีออกไป

ปรากฏว่านายโอ๊ตถือมีดวิ่งพุ่งเข้าใส่ตำรวจสองครั้งสองครา
ใช่เพราะว่าตอนแรกตำรวจบอกให้วางมีดแล้ว

ตอนแรกเนี่ยเสียงปืนที่ได้ยินเป็นเสียงปืนที่ตำรวจเขายิงขู่ขึ้นฟ้า
นายโอ๊ตวิ่งถือมีดมาจะใส่ตำรวจ
ตำรวจก็ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้านายโอ๊ตชะงักไปนิดนึง
สักพักหนึ่งนายโอ๊ตวิ่งถือมีดมาใส่ตำรวจอีกนาย

ตำรวจอีกนายก็ต้องยิงใส่นายโอ๊ตในลักษณะการวิสามันนะครับ คนมีอาวุธอะ มันก็ต้องแบบจะ
นี่ฮะนายธำรงจ้อยเจือนะฮะซึ่งเป็นน้องชายของนางอีทผู้ตาย

แล้วก็เมื่อกี้ขออภัยเมื่อกี้บอกว่าเป็นลุงของนายโอ๊ต
คือเป็นน้าของนายโอ๊ตนะเป็นน้าของนายโอ๊ตนะครับ
ทางด้านพี่ชายของนายโอ๊ตบ้างนะฮะ
ก็คือนายนพดลกรานเคารพอายุสามสิบแปดปีนะครับ
แล้วก็เป็นลูกชายผู้เสียชีวิตสูญเสียแม่ไปแล้ว
ก็เปิดเผยบอกว่าปกติที่บ้านเนี่ย
แม่จะอยู่กับน้องชายคือนายโอ๊ตอยู่กันสองคน
เพราะแม่เป็นห่วงน้องชายที่เป็นลูกคนสุดท้อง
ตัวของนายนพดลเคยเตือนแม่ไปแล้ว
พยายามจะพาแม่ไปอยู่ที่บ้านของเขาเอง
แต่แม่ก็หนีกลับออกมาจากบ้านเขาคุณ
อยู่ที่บ้านหลังนี้เพราะเป็นห่วงน้องชายนะครับ

ส่วนอาการคลุ้มคลั่งของน้องชายเนี่ย

น้องชายถูกรถชนจนต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง
แล้วก็มีพฤติกรรมคล้ายคนเป็นสองบุคลิก
ประกอบกับเรื่องของการเสพยาเสพติดจนทำให้มีอาการหลอน

เป็นเหตุให้เขาก่อเหตุฆ่าแม่ของตัวเองนะครับ

จะอาการเสียหรือสติไม่ดี
ก็หลังจากรถชนตรง เลยหน้าซอยบ้านไปหน่อยเนี่ยนะ
ก็มีการเย็บกระโหลกนิด
แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็อาการเหมือนจะเป็นคนสองบุคลิก
อาการสองบุคลิกของเขาเคยได้รับการรักษาไหมคะ ไม่นะ

ทำไมทางครอบครัวถึงไม่ส่งเขาไปรักษาในเมื่อเขาก็มีอาการคุ้มคลั่งอยู่เป็นระยะระยะ
เอ่อ ตัวเขาไม่ยอมเองแหละ
นี่ค่ะคือพี่ชายของในโอ๊ตนะคะคุณผู้ชมนอกจากนั้นเนี่ย
เราก็ไปคุยกับญาติญาติญาติเขาก็เปิดเผยพฤติกรรมของโอ๊ตนะ
โดยญาติเนี่ยเล่าให้ฟังพอเล่าให้นักข่าวฟังไปก็ร้องไห้ไปด้วย
บอกว่าโอ๊ตเนี่ยมีพฤติกรรมนะทุบตีแม่ทุกวันเลย
จนแม่ต้องหนีออกมาแอบนอนอยู่ที่เพิงริมถนน

ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าในโอ๊ตไล่แม่ไม่ให้แม่นอนในบ้าน
แม่ก็ออกมาตามที่ลูกไล่เนี่ยแล้วใครว่าไม่ได้เลยนะ
แม่รักลูกมากเงินที่ได้จากการเก็บของเก่าเนี่ย
แม่ก็เอามาให้โอ๊ตใช้ตลอดนะคะ
หัวอกแม่นะแม่ก็เป็นห่วงนะเพราะว่าลูกมีอาการทางสมองด้วย

ใช่ค่ะลูกชายคนเล็กด้วยแต่ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นอยู่ที่ญาติญาติ
แล้วก็คนแถวนั้นเขาก็ติดใจเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

คือเขาบอกแบบนี้ว่าไปแจ้งความเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมกราคม
เพราะว่าในโอ๊ตมีอาการคลุ้มคลั่ง
แต่ไม่มีตำรวจมาระงับเหตุ
คือตำรวจอันนี้คือญาติญาติและคนแถวนั้นบอกนะ
ตำรวจบอกว่าโอ๊ตมันแกล้งบ้าแบบนี้ค่ะ
หนึ่งตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดแล้ว

ถ้ามาตั้งแต่ครั้งนั้นนะก็อาจจะสามารถควบคุมตัวนายโอ๊ต
เอาไปบำบัดรักษาหรือเอาไปควบคุมตัวไว้ก่อน
ไม่เกิดเหตุการณ์การฆ่าแม่แบบนี้นะครับ
แล้วก็ไม่เกิดเหตุการณ์วิสามันแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงญาติหน่อยนะคะ
สะใจตำรวจหรือยังมีคนตายพอหรือยัง

ถามว่าเนี่ยไอ้โอ๊ตมันตายไปแล้วอยากจะทำคดีกับใครอะ

ผู้ต้องหาตายไปแล้ว ตำรวจไม่ต้องเหนื่อย โอ้โหพี่หนูแจ้งกันเป็นสิบคดีแล้ว ทั้งพยายามฆ่า
อะไรไม่เกิดประโยชน์อะไรจากหนูเลยการแจ้งความครั้งเนี้ย จนกระทั่งเนี่ยพี่สาวหนูตายอะแล้วใครจะมารับผิดชอบ
นี่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละ
ว่าการที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุช้า

แล้วก็โจมตีบอกว่าตำรวจชะล่าใจไง
มันเลยเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้นะครับ

ด้านของพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา

ชี้แจงถึงเรื่องของการวิสามัน
บอกว่าหลังรับแจ้งเหตุชายคลุ้มคลั่งเผาบ้าน

ก็คือร้อยตำรวจเอกชูชาติลักษิตานนท์
รองสาววัดจราจรสนบางสาวทง

พบว่าตัวของผู้ก่อเหตุคือนายโอ๊ตเนี่ย

หนีออกมาที่ป่ากล้วยข้างบ้าน

จึงยิงปืนตักเตือนไปหลายนัด

แล้วก็สั่งให้นายโอ๊ตวางมีดลง

แต่ปรากฏว่านายโอ๊ตจับมีดขึ้นมา
แล้วก็พุ่งเข้าใส่ร้อยตำรวจเอกชูชาติ

ต้องตัดสินใจวิสามันนะครับ

นายโอ๊ตเคยก่อคดีชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ
เมื่อปีสี่แปดในพื้นที่สนตลิ่งชัน
พ้นโทษก็มาประกอบอาชีพรับจ้าง

คุมตัวนายโอ๊ตไปสงบสติอารมณ์
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมกราคม

แต่ตำรวจไม่ดำเนินการให้นั้นนะครับ
เรื่องนี้ทางพบชนบอกว่า
จะมีการตรวจสอบตำรวจกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ